คุณผู้ชมตามกฎกติกาใหม่ที่ระบุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เรื่องของการจัดตั้งพักขึ้นมาใหม่หรือว่าพักการเมืองเดิมที่มีอยู่แล้ว
ก็คือทลายลงไปแล้วนับหนึ่งใหม่เลย เริ่มนับหนึ่งใหม่กฎเขาว่าอย่างไรควรทำอย่าง
ไรติดตามพร้อมกันนะครับในไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งครับ ในการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่หรือพรรคการเมืองเก่าจะต้องทำตามระเบียบ
ปฏิบัติที่กำหนดไว้หลายข้อ เรียกได้ว่า set zero กันใหม่ทั้งหมด ยกตัวอย่างหลักๆ ที่กว่าจะมาเป็นพรรคการเมืองในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อง ได้ เช่น จะต้องมีผู้ร่วมจัดตั้งพรรคการเมือง ซึ่งมีอุดมการณ์ทางการเมืองในแนวทางเดียวกัน ห้าร้อย คน
ซึ่ง ห้าร้อย คนดังที่ว่านี้ต้องมีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้ามต่างๆ
เช่นไม่ติดยาเสพติดไม่เป็นบุคคลล้มละลายไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
มีทุนประเดิมไม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้านบาท โดยผู้ร่วมจัดตั้งพรรคทุกคน
ต้องร่วมกันจ่ายคนละไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน บาทแต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
กรณีเป็นพักการเมืองที่มีอยู่เดิมก็ต้องมีทุนประเดิมหนึ่งล้านบาทด้วยเช่นกัน
ต้องจัดตั้งสาขาพักในแต่ละภาค สมาชิกในแต่ละภาคต้องไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คน
และตั้งตัวแทนพรรคประจำจังหวัด ซึ่งสมาชิกประจำจังหวัดต้องมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง คน
ซึ่งการจัดตั้งสาขาพักหรือตัวแทนพรรคประจำจังหวัดจะมีส่วนสำคัญ
เพราะการจัดสรรผู้สมัครสอสอต้องรับฟังความเห็นจากสาขาพัก
และตัวแทนพรรคประจำจังหวัดและสมาชิกพรรค
สำหรับสมาชิกพรรคการเมืองต้องชำระค่าบำรุงพรรคไม่น้อยกว่า ห้าสิบ บาทต่อปี
กรณีเป็นพักการเมืองเดิมก็ต้องให้สมาชิกไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคน

และเพิ่มจำนวนสมาชิกและให้จ่ายค่าบำรุงสมาชิก
เช่น หนึ่ง ปีต้องมี ห้าพัน คน และ สี่ ปีต้องได้หมื่นคน
ที่กล่าวมายังไม่นับรวมรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมาย
ซึ่งมีความคลุมเคลือและเป็นอุปสรรคต่อการนำไปปฏิบัติ
และรายละเอียดปลีกย่อยนี้ล้วนเป็นสาระสำคัญของการจัดตั้งพรรค
เรียกว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามมีสิทธิ์สิ้นสภาพพักหรือถูกยุบพักได้